มีคลิปอุบัติเหตุสองเหตุการณ์สองจุดให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะคะ
ไว้เตือนใจเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในท้องที่ของสพบางปะอินอายุทยา
เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้บ่าย
ใครอยู่แถวนั้นจะทราบเลยว่ารถติดมากค่ะ
เอาเหตุการณ์แรกก่อนคุณผู้ชมน่าสนใจมันอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่ง
มีสองคลิปนะคะเป็นเหตุการณ์รถกระบะคันหนึ่งค่ะ
นักปาดไม่สนโลกนะคะจะไปซ้ายก็จะไปไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรหรอก
แล้วปรากฏว่าไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่เขามาถูกทาง
แล้วเขาก็ขับมาแบบถูกกดเนี่ยนะคะจนทำให้รถมอเตอร์ไซคันนี้กระทบชิ่ง
ไปชนกับรถเก๋งสองคลิปเหตุการณ์เล่าเรื่องได้ทั้งหมด

คันนี้ ว่าแล้ว อุ้ยตาย ทำไมอะ อ้าย คันหน้า คันไหนชนเลย ไอ้คันกระบะ
อะไอ้คันนี้อะ ยิงเบายิงเบายิง คลิปสุดท้าย

ใจนะ คือ เห็นนะว่า

นี่ไงอันนี้เป็นคลิปที่สองที่บอก

คนที่ขี่มอเตอร์

คลิปที่สอง เขาเบรก

นี่ก็ไม่สนโลกเหมือนกัน ดูนะเดี๋ยวไปเรื่อย
แล้วเดี๋ยวสักพักนึงนะ นะคะ ดูไปพร้อมๆกัน

ยังไงล่ะนั่น รถบัตรจู่ก็ตะวัดขวาซะอย่างนั้นอะ เออ
มาเลนซ้ายแต่ตะวัดขวาแปลกไหม ใช่ รถตู้เขากำลังจะเข้าซ้ายเนอะ
กลายเป็นว่าชนเนี่ยคุณแล้วชนในจังหวะที่ชนเนี่ยไม่ชนกลางลำ
ลำเนี่ยอาจจะไม่ไม่พลิกคว่ำแบบนี้ไปชนเนี่ยจังหวะชนเหมือน ทางท้ายด้วย ชน
เลยทำให้รถมันเสียหลักจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ดีนึกออกไหมคะ
แล้วกลายเป็นว่ารถตู้เนี่ยพลิกคว่ำแบบนี้เมื่อวานนี้ค่ะการจราจรแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
สักประมาณบ่ายสองเนี่ยยังอยู่แถวนั้นพอดี อ๋อติดจ้าแล้วรถ วี่วอวี่วอก็มากันเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ไม่มากคนที่ถ่ายคลิปนี้ได้น่ะเห็นไหม
เป็นกล้องหน้ารถ ของรถอีกคันหนึ่งนะฮะแล้วมีคนเอามาโพสต์ไว้ เตือนกันนะ